วันนี้นักชกมุมแดงครับคว้าชัยไปรวดครับ
แต่ที่สำคัญจริงคือยอดดอยเลยครับ
เอาชนะน็อกทางด้านยุทธพรสุนทรทนายความไปได้เพียงยกที่สองเท่านั้น

สนุกสะใจจริงครับดูครับ
ไล่บวกเลยครับแต่นี่ครับเป็นกาดตกครับ
ประมาทแล้วครับพยายามจะท้าดวนชวนแรกเลยเข้าทางยอดดอยเลยครับ
ยอดดอยนั้นประเภทกลัวมวยฝีมือแล้วก็กลัวมวยเข่า
แต่ถ้าท้าดวนชวนแรกอย่างนี้แกชอบครับ
กะจะพุ่งเข้าใส่นี่พอได้เลยครับได้ที่แล้วครับทางด้านยอดดอย
ผลักต่อยครับไม่ยอมเล่นวงในด้วยดูครับบวกด้วยฮุกซ้าย
บวกด้วยหมัดขวาหน้าขมำครับ และง้างทิทุบลำตัวพอกาดตกอีกทีนี่เลยครับ
ฮุกขวาครับพระเด็จศึกครับ โอ้โห ไม่ต้องนับแล้วครับ
ช็อตสุดท้ายนี่ต้องยุติเลยครับ โอ้ดูจากสภาพครับตาลอยเลยครับ
นี่ครับล้วงลำตัวพอกาดตกครับซ้ายขวาแล้วเติมเลยครับ